ที่ร้องเพลงปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจได้ไหม?

แต่จำได้นะจำเพลงนี้ได้เพราะเพลงนี้เนี่ยดังมากเลย
คือนักร้องคือนักร้องคนนี้มีล่าจามีล่า
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยมีแผลในใจไหมครับ
แล้วมันตามหลอกตามหลอนคุณผู้ชมอยู่ตลอดเวลา
เธอคนนี้มีเรื่องเล่าครับ
เธอถูกน้องชายแท้เอามีดปากหัว
เอามีดปากหัวจนตาเธอเกือบบอดฮะ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า
เหตุการณ์ครั้งนั้น มันไม่ได้ทำร้ายเธอแค่ร่างกาย
แต่ทุกวันนี้เธอจิตตกครับเธอกลัวไปหมดครับ
บีบแตรยังสะดุ้งเฮือกฮะ
นี่คือบาดแผลที่เราจำเป็นต้องเบลอครับ
น้องชายแท้ของเธอทำร้ายเธอ
มีล่าจามีล่าพันพินิษฐ์
เธอเป็นอดีตศิลปินค่ายกามิกาเซครับนะครับ
เจ้าของเพลงปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ
คือเธอเป็นการระบายผ่านทางอินสตราแกรม
คือเธอบอกว่าน้องชายของเธอตอนนั้นอายุสิบเก้า
มีปัญหาตั้งแต่เด็กเรียนไม่เรียนหนีเที่ยวดื่มเหล้าเล่นยาด้วย
แล้วก็อารวาสทำลายข้าวของในบ้าน
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำร้ายเธอและคนในครอบครัว
วันเกิดเหตุเธอเล่าย้อนไปตั้งแต่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองโน่นแหละครับ
คุณผู้ชมนี่คือหน้าของเธอฮะนี่แหละครับมีล่า
เธอบอกว่าเธอนอนอยู่ในบ้านจู่น้องชายเอามีดทำครัวมาปากหัว
ปากคาไว้เลยที่หัวเสียบอยู่ที่หัวตาซ้ายเธอเริ่มมองไม่เห็น
ตอนนั้นคุณผู้ชมลองคิดดูมันคงเข้าไปกระทบเส้นประสาท
รวบรวมสติได้ใช้กำลังทั้งหมดนะครับ
สู้กับแรงของน้องชายที่ตัวใหญ่ตัวสูงกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร
แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือจนพี่สาวเนี่ยได้ยินมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
เธอต้องนอนโรงพยาบาลเป็นสัปดาห์เธอบอกแบบนั้นเพราะว่าอาการสาหัส
คุณผู้ชมฮะคมมีดเนี่ยนะที่ผมบอกเมื่อกี้
มันทิ่มทะลุเข้าไปทำให้ตาข้างซ้ายเกือบบอดครับ
หูข้างซ้ายเนี่ยไม่ได้ยินแผลลึกถึงชั้นไขมันและกระดูก
แล้วก็มีอีกหลายจุดหลายแห่งทั่วตัวเลยหลังจากนั้นเธอตัดสินใจย้ายออกจากบ้าน
ไปอยู่กับแฟนที่คอนโดครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลยนะครับ
แม้ว่าเธอบอกว่าเธอจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วแต่เหตุการณ์ในวันนั้นนะคุณผู้ชมครับ
มันทำให้เธอเธอบอกเองนะเธอบอกเธอป่วยทางจิตไปเลย
จากเหตุการณ์รุนแรงในครั้งนี้ กลัวไปหมดทุกอย่าง
บีบแต่ปั๊บเธอบอกเธอสะดุ้งโหยงอะนะฮะฝันร้ายทุกคืนฝันว่ายังไงรู้ไหม
เนื้อความฝันก็คือฝันว่าถูกทำร้ายแล้วไม่มีใครช่วยอะอืม
แล้วทางครอบครัวว่ายังไงทางครอบครัวบอกกับเธอบอกว่า
ก็ไม่อยากให้ไปแจ้งความไม่อยากให้เป็นข่าว
มันเป็นเรื่องในครอบครัวและที่สำคัญไม่อยากให้น้องชายของเธอนั้นติดคุกครับ ค่ะ
ส่วนที่เธอบอกว่าที่ออกมาบอกตอนนี้
ครอบครัวไม่เคยบอกว่าแล้วจะจัดการกับน้องชายได้ยังไง
บอกแค่บอกว่าส่งตัวไปรักษาที่ศรีธัญญาแล้ว
แต่ปัจจุบันนี้นะครับที่เธอมองเห็นแล้ว
น้องชายก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขเล่นเกมอยู่บ้าน แต่ อืม
ฝันร้ายในความเจ็บปวดมันยังอยู่ในใจเธอเธอต้องการความ
ยุติธรรมฮะแล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เธอเนี่ย ไม่เชื่อใจใคร
อีกเลยผมเดาว่าหมายถึงครอบครัวของเธอหลังจากโพสต์นี้ถูก
เผยแพร่ออกไปนะครับดาราศิลปินแล้วก็แฟนคลับเข้ามาให้
กำลังใจเธอเป็นจำนวนมากฮะ แม้ว่านี่จะเป็นเรื่องในครอบครัว
นะครับแต่ถูกเผยแพร่โดยตัวของเธอเองนะครับ โอ้ น่าเห็นใจ
เหมือนกันเนอะมันก็พูดยากนะครับ